ลงปิดคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
โลกโซเชียลก็ร้อนระอุขึ้นมา
คุณผู้ชมแน่นอนนะฮะหลายคนก็บอกว่ามันก็ไม่ได้เกินความคาดหมาย
เพราะว่าสิ่งที่ตำรวจแถลงนั้นมันก็เป็นสิ่งที่รู้อยู่แล้ว

มีเพียงแต่ว่าแจ้งข้อกล่าวหาใครบ้าง
เกี่ยวข้องกับคดีนี้แต่ว่าแน่นอนครับ

ขาดความเชื่อมั่นเชื่อถือในการทำงานของตำรวจหรือไม่

สวัสดีครับคุณก๊อฟฮะคุณน้ำแข็งครับ อย่างที่คุณก๊อฟบอกหลังการแถลงสรุปสำนวน ค่ะ
คดีแตงโมสิ้นสุดลง ถามว่ามีเสียงสะท้อนอะไรตามมาหนึ่งแถลงก็เหมือนเหมือนไม่แถลง
เพราะสิ่งที่แถลงคือข้อมูลที่ช้ำอยู่ในหน้าสื่อมาแล้วร่วมสองเดือน
ไม่มีอะไรใหม่ เพียงแต่ว่าได้เห็นแนวทางการสอบสวน
ได้เห็นแนวทางในการลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จุดที่คนอยากรู้มากที่สุดก็ไม่มีคำตอบจากการแถลง
คือคน คนที่เคยเชื่อเคยคิดยังไง เขาก็ยังเชื่อและคิดอย่างนั้นอยู่เหมือนเดิม
เช่นคนที่เขาไม่เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุเขาก็เชื่ออยู่อย่างนั้นเหมือนเดิม
คนที่ไม่เชื่อว่าแตงโม ตกเรือเพราะไปนั่งปัสสาวะอยู่ที่ท้ายเรือ
เขาก็ไม่เชื่อต่อไปเหมือนเดิม
เพราะจุดสำคัญที่สุดของประเด็นแตงโมไปนั่งฉี่ท้ายเรือเนี่ย
ในการแถลงก็ไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน

แล้วในแนวทางการสอบสวน เขายึดเอาแต่คำให้การของแซน คนเดียว
ส่วนการให้การปากคำของคนอื่นบอกแต่เพียงว่าเห็นแตงโมเดินไปท้ายเรือเท่านั้น
ผมเนี่ยเข้าใจเห็นใจตำรวจครับ

การพรั่งพลูของข้อมูลข่าวสาร
ตลอดสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย มันมีข้อมูลมากมายนะครับ
พรั่งพลูออกมาเป็นข่าวแทบทุกวัน
ฉะนั้นพอตำรวจรวบรวมข้อมูลจากการสรุปสำนวนแถลงคดีอีกทีหนึ่ง
ก็เหมือนเอาหนังเก่ามาฉายซ้ำ
เอาเรื่องที่คนรู้กันมาทั้งบ้านทั้งเมืองอยู่แล้วมาแถลงซ้ำ
เพียงแต่ว่าที่ได้รู้เพิ่มขึ้นจากการแถลงของตำรวจคือ
ลำดับเหตุการณ์ให้เห็นภาพชัดขึ้น
ฉะนั้นช่วยไม่ได้หรอกครับที่คนจะมีความรู้สึกเหมือนที่ผมบอกว่าเหมือนไม่ได้ฟังอะไรใหม่
จึงมีเสียงสะท้อนจากคนที่เกี่ยวข้องเยอะเลยครับ
ผมดูในแง่มุมของคนบันเทิงด้วยกัน
คุณสายทานนิยมการอดีตดารา เธอบอกว่าคลิปที่เอามาแถลงข่าวในโซเชียล ก็เคยเห็นกันแล้ว
มีทุกคลิป แต่คลิปที่นั่งฉี่ก่อแขน เกาะแซนเนี่ยเกาะขาแซนเนี่ยทำไมไม่มี
ทั้งที่เป็นเรื่องที่สำคัญมาก
กุญสือคือใครทำไมต้อง

การเก็บหลักฐานตั้งแต่เรือ

ถ้าเป็นแค่อุบัติเหตุ

แล้วก็มีหลายคนเข้าไปคอมเมนต์
แสดงความคิดเห็นจำนวนมาก

นี่ฟังเสียงแล้วเหมือน
ปรัชนีในรายการเกมโชว์

นี่ในวงการบันเทิงส่วน
สายฮาร์ดคอร์อย่างอัด

รัตนพงศ์
ถ้าเขามีหลักฐานอื่นมาโต้แย้ง ก็จะเป็นประเด็นให้ตามต่อ
แต่ว่าณวันนี้เนี่ยฟังอย่างนี้แล้ว
ทิศทางของคดีจากนี้ไปก็จะเดินไปตามคันลองของมัน
คือ ตำรวจนำส่งอายการ อายการส่งฟ้องศาล
มีประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะนำมาขีดเส้นใต้
เกี่ยวกับเรื่องการเสนอข่าวของแตงโม เพราะว่าในฐานะนายกสมาคม
เนี่ยคือมีคนพูดกันเยอะว่าการเสนอข่าว
ของสื่อมุ่งเน้นการสร้างเรตติ้งเพื่อขายข่าว
ให้ขยายผลเกินความเป็นจริง พอๆกับข่าวน้องชมพู่กับลุงพล
ถามว่าผมคิดยังไง ผมคิดว่านี่คือตัวอย่างของของข่าวที่คนอยากรู้
ผมเคยบอกว่าในทฤษฎีสื่อสารมวลชนเนี่ย
ข่าวที่สื่อให้ความสำคัญมากที่สุดคือข่าวที่คนอยากรู้
ข่าวที่ต้องรู้ข่าวที่ควรรู้นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ข่าวที่คนอยากรู้เนี่ย ถ้าลงหนังสือพิมพ์
หนังสือพิมพ์ก็มีคนอ่านมากขายได้ ออกทีวีคนก็ติดตามดู
ออกวิทยุคนก็ติดตามฟัง แล้วถามว่าทำไมคดีแตงโมคนถึงอยากรู้กัน
เพราะมันมีองค์ประกอบหลายประเด็นที่คนอยากรู้เช่น
อยากรู้ว่าเป็นอุบัติเหตุ หรือเป็นฆาตกรรม
ถ้าเป็นอัธยากรรมหรือฆาตกรรมมันเกิดอะไรขึ้นบนเรือลำนั้น
ใครที่เกี่ยวข้องกับการก่ออาชญากรรมบ้าง
หรือแม้แต่ว่าที่สรุปว่าเป็นอุบัติเหตุ มันเกิดขึ้นได้ยังไง
ที่ให้การว่าเกิดอุบัติเหตุเพราะไปนั่งปัสสาวะท้ายเรือ
คนทั้งบ้านทั้งเมืองคิดเหมือนกันว่าไม่น่าจะเป็นไปได้
แล้วบางหลายคนก็เชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำไป
เมื่อไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้ก็อยากรู้ว่าเออของจริงมันเป็นยังไง
มาระหว่างรายทางของการสอบสวนของพนักงานสอบสวน
มันเกิดปรากฏการณ์นักสืบโซเชียล ผุดโผล่ขึ้นมามากมาย
แต่ละรายแต่ละรายพยายามนำหลักฐานสำนวน
นำเสนอหลักฐานที่นำมาประกอบความเชื่อ
ว่าที่เสียชีวิตเพราะเหตุโน่นนี่นั่น
ซึ่งหลักฐานส่วนใหญ่ก็เป็นกล้องวงจรปิด
มั่งไม่ชัดมั่งใช่มั่งไม่ใช่มั่ง
แม้กระทั่งข้อมูลที่คิดกันเองเชื่อกันเอง
ก็โผล่มาเป็นข่าวให้คนเชื่อว่าเออมันน่าจะมีความเป็นไปได้
ไปรออยู่ที่โรงแรมริมแม่น้ำ
แล้วก็ทำให้คนอยากรู้ว่ามันใช่หรือไม่ใช่

ทำให้เกิดความสงสัยและความอยากรู้
เอาเป็นว่าคดีแตงโมเป็นคดีหนึ่งที่มีเรื่องน่าสงสัยมากที่สุด
เท่าที่เคยเกิดคดีอาชญากรรมแบบนี้มา
ฉะนั้นคนถึงอยากติดตามสื่อก็ให้ความสำคัญ
อันนี้เป็นเหตุผลของความอยากรู้
เป็นเหตุผลของการตอบสนอง
ก็ต้องเข้าใจมุมนี้ของของสื่อด้วย
แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นองค์ประกอบ
ที่ทำให้คนอยากติดตามข่าวนี้กันมากก็คือ
ต้องยอมรับความจริงว่าที่ผ่านมาคนส่วนหนึ่ง

หรือการทำคดีของพนักงานสอบสวนครับ
ข่าวนี้เนี่ยออกมาตอนแรกแรกจำได้ไหมครับ
ผู้ต้องสงสัยหรือต่อมาที่กลายเป็นผู้ต้องหา
ที่อยู่บนเรือลำนั้น มีสถานะทางการเงิน
มีสถานะทางสังคม มีเส้นมีสาย
รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่มาก ก็ตามภาษาคนมีเงิน
คนมากมายเขาจึงเชื่อว่า
เงินเนี่ยมันจะเป็นตัวแปร ให้ความจริงถูกบิดเบือนได้
เขาก็เลยอยากจะก่อติดคดีนี้ว่า สุดท้าย มันจะลงเอยยังไง
อันนี้เป็นเสียงสะท้อนที่ วงการตำรวจต้องต้องทบทวนครับ
ว่าเพราะคนไม่มั่นใจไม่เชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจส่วนหนึ่ง
เขาก็เลยให้ความสำคัญกับการติดตามคดีนี้
โดยเฉพาะวงการของพนักงานสอบสวน
หยิบเรื่องนี้ไปคิดเถอะครับว่า
จะทำยังไงที่จะให้คนเชื่อมั่นมั่นใจในการทำงานพนักงานสอบสวน
ทำยังไงให้คนเชื่อมั่นว่า
เกิดคดีขึ้นผู้ต้องหาจะใหญ่แค่ไหน
ตำรวจก็จะทำงานอย่างตรงไปตรงมา
คดีแบบนี้เนี่ยในต่างประเทศ คนก็สนใจเยอะนะครับไม่เฉพาะบ้านเราหรอก
แต่ว่าคนเขาเชื่อมั่นในการทำหน้าที่ของตำรวจมากกว่าบ้านเรา
อันนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าวงการตำรวจก็ปฏิเสธไม่ได้
แล้วก็ควรจะทบทวนว่า ทำยังไงว่าเมื่อมีเรื่องใหญ่ๆเกิดขึ้น
เราจะได้เชื่อมั่นว่าตำรวจทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับ

ค่ะ ก็ตรงใจแหละครับประชาชนก็คิดเห็นไม่ต่างกัน ใช่